สิบหกนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะครับ
คุณผู้ชมครับก่อนจะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดของคาร์ม็อบที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับ
วันนี้เขานัดรวมตัวกันนะครับที่แยกราชประสงค์นะครับ
แล้วก็เคลื่อนขบวนไปตามท้องถนนเป้าหมายคือการขับไล่พลเอก
ประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกจากตำแหน่งนะฮะ
คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้นะครับได้มีการประกาศนะฮะของผู้ร่วมชุมนุมบอกว่า
ที่เคยเอาสิ่งของอะไรมาร่วมชุมนุมนะครับให้ให้เอาไปเหมือนเดิมนะฮะ
ที่เคยเอามาวันก่อนเนี่ยแล้วก็ขอความร่วมมือนะครับ
มวลชนไม่นำอาวุธมาร่วมขบวนเพื่อความปลอดภัยของผู้ร่วมขบวนแล้วก็มวลชนทุกคน
ผู้ชุมนุมหลากหลายกลุ่มครับมีรถแท็กซี่รถจักรยานยนต์ส่วนตัวนะฮะ
รถยนต์ส่วนตัวมาชุมนุมคาร์ม็อบครับโดยจะเคลื่อนไปเรียกร้องตามสถานที่ต่างๆ
นอกจากนี้นะครับจะให้นายกรัฐมนตรีลาออกแล้ว
คนสำคัญสำคัญในรัฐบาลก็อยากจะให้ลาออกด้วย
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณครับพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
วีรกูลร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าแล้วก็เรียกร้องกรณีที่แก่นำถูกเพิกถอนประกัน
แล้วก็ถูกดำเนินคดีอีกรอบฮะ
บ่ายโมงที่ผ่านมาครับพันตรวจเอกจักริดสูงเนินนะครับ
ท่านผู้กำกับการสอนอลุมพินีนะครับ
แจ้งห้ามจัดกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาด
พรกรฉุกเฉินและประกาศของกรุงเทพมหานคร
จึงมาประกาศแจ้งเตือนเอาไว้ท่านตามตามหน้าที่ของท่าน

กลุ่มผู้ชุมนุมที่มารอหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
ส่งเสียงไม่พอใจครับตะโกนโหไล่ตำรวจ

พบว่าการชุมนุมในวันนี้ไม่มีการนำหลักนะฮะ
กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์ประกาศให้ติดตาม

พบว่ามีการสั่งการมาจากปลายทาง
ด้วยการโทรศัพท์เข้ามาแล้วก็ใช้เสียงต่อเข้าลำโพง
แล้วพูดคุยสื่อสารกับผู้ชุมนุม
เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีครับเนี่ยฮะแนวร่วมนะครับ
ธรรมศาสตร์ได้ประกาศให้ผู้ชุมนุมตั้งขบวน
ออกจุดเริ่มต้นที่หน้าเกษรวิลเลจ

หัวขบวนจากเดิมจะมุ่งหน้าไปประตูน้ำไม่ใช่แล้ว

เคลื่อนต่อไปบนถนนเพลินจิตแล้วประกาศเป้าหมายแรกนะครับ
ไปแล้วไปถึงแล้วซิโนไทยไปทำกิจกรรมแล้ว
อย่างที่ผมบอกนะครับไปกดดันคุณอนุทิน
นะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังเคลื่อนขบวนไปตามเป้าหมายของผู้ชุมนุมฮะ
เมื่อสักครู่เช็คไปมีความเคลื่อนไหวบางอย่างเดี๋ยวรอติดตามนะคะ